บทละครพระราชนิพนธ์ในรัชกาลที่หนึ่งตอนนารายณ์ปราบนนทุกข์แสดงตัวอย่างชื่อของท่ารำต่างๆเท่านั้นส่วนท่ารำแม่บททั้งหมดนั้นมีถึงหกสิบแปดท่า
ฝ่ายว่านนทุกข์ก็รำตาม ด้วยความพิสมัยไหลหลง ถึงท่านาคาม้วนหางวง ก็ชี้ลงถูกเพลาเข้าทันใด
นนทุกข์หลงร่ายรำตามพระนารายณ์และถูกหลอกให้ชี้นิ้วพิฆาตตัวเองจนสิ้นชีวิต
กระบวนการรำเหล่านี้น่าจะเกิดขึ้นในราชสำนักสมัยอยุธยาเป็นแห่งแรก

เช่นท่ารำของโนราในภาคใต้ ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดย